อดนิยมของต่างชาติ ทำไมผมเลือกอันที่มันยากอะ

No no no no เผชิญปัญหา

สุดท้ายหวังหลินทำปูผัดเผ็ดสิงคโปร์ได้โดดเด่น
ชิมปูจานนี้แล้วดีกว่าของคนอื่นนะครับ

วันนี้สตาร์เชฟทั้งห้าต้องพบกับการแข่งขันตัวต่อตัว
สุดโหดหิน ไอ้หยอ
โอ๊ยเดี๋ยวนะไม่ทันแล้ว ไม่มีแล้วอะ

ผู้ชนะในแต่ละรอบจะเข้ารอบอัตโนมัติ
คนที่ส่งคนไปจากสตาร์เชฟต้องเป็นผม
ใครจะชนะยังไม่รู้สตาร์เชฟท่านใดจะตกรอบไป

รายการสตาร์เชฟเริ่มณบัดนี้
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Star Chef
วันนี้เพื่อเฟ้นหาผู้แข็งแกร่งทั้งสี่ พวกเราดัดแปลงสนามแข่งแบบเดิม
ให้เป็นเวทีแข่งขันแบบตัวต่อตัว
ผู้แข็งแกร่งทั้งห้าหวังหลิน เย่อีเชียน ซินไปชิง จางเลี่ยง และอายะ
ใครจะเป็นผู้แข็งแกร่งทั้งสี่ของซีซั่นสองกันนะ
คำตอบอยู่ในค่ำคืนนี้
ท่านเชิญหวังหลิน
หวังหลินผู้ทำให้ศัตรูหวาดกลัว

เธอได้เข็มขัดสตาร์เชฟไปสองเส้นแล้วหวังหลิน

ฉันหวังว่าวันนี้จะสามารถเป็นหนึ่งในสี่ผู้แข็งแกร่งได้
ยินดีด้วยหวังว่าคุณจะทำได้ดี วู้ฮู้ วางแบบนี้น่าตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะฉันรู้สึกเหมือนเวทีต่อสู้ประหม่า มากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะครั้งที่แล้วคุณเป็นแชมป์ดังนั้นวันนี้คุณต้องได้สิทธิพิเศษแน่นอนคุณสามารถเลือกคู่ต่อสู้ได้เลย ฮู้มีสตาร์เชฟสองคนที่
รอบแรกคนที่คุณจะแข่งด้วยคือซินไปชิง ใช่หรือไม่

อาหารเหมือนยืนอยู่ตรงหน้าผา
พ่อครัวหัวป่าสินไปชิง ยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับ
ไปชิงเออทำอาหารที่ไรคุณมีนิทานตลอดเลยเพราะอะไร
ผมเป็นราชานักเล่าไง แต่วันนี้นาทีนี้ไม่มีนิทาน ไม่มี stand-in ไม่มีตัวช่วย
อ้อโอ้ สุดยอดสุดยอด คุณตายผมอยู่ ฆาตกรรมนองเลือดผมต้องทำให้ศัตรู
กระอักเลือด ออกมา ให้ได้เลยผม จะเป็นผู้ แข็งแกร่งคนแรก สุดยอด โหดมาก
เยี่ยมมากครับ หวังหลินคือคู่ต่อสู้ของคุณ มีอะไรจะพูดกับเธอไหม
กำจัดหวังหลินเอาหวังหลินออก ไม่เอา ไปชิงสู้สู้
วังลิน คิดไม่ถึงใช่ไหมคนที่จะส่งคุณออกจากสตาร์เชฟเป็นผมเอง
ผมโหดนะจะบอก ให้โหดมากโหดมาก โหดจริงๆ ว้า ว
ความพิเศษของวันนี้ เราต้องขอเชิญแขกผู้มีเกียรติสุดพิเศษของเรา
ยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ

เอาละครับสตาร์เชฟทั้งสองหัวข้อที่พวกคุณต้องแข่งขันกันในวันนี้คือ

อาหารเจียงซู ปูหิมะ

ไม่จริงอะทำไมผมโชคร้ายแบบนี้เนี่ย
เจอเมนูที่หวังหลินถนัดเข้าให้ เพราะเธอทำปูเก่งมาก เธอแกะเก่ง เธอปอกเก่ง
สำหรับเมนูนี้ใครทำได้ดีที่สุดจะเข้ารอบโดยอัตโนมัติ
จับเวลา หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ เริ่มได้

การแข่งรอบแรกหวังหลินปะทะซินไปชิง
ผู้ชนะจะเข้าสู่รอบสี่คนทันที
ส่วนผู้แพ้จะต้องทำการแข่งต่อไป
การทำปูหิมะอย่างแรกต้องแกะเนื้อปูออกก่อนนะครับ ใช่
ค่อยเอาเปลือกออกเลยนะฮะหลัง
จากนั้นผัดให้มันปูเป็นเนื้อเดียวกัน
แล้วก็ค่อยจัดใส่ในเปลือกปู

เพื่อใช้ตกแต่งเนื้อปู
ใช้ไข่ปูและผักชีแต่งอีกนิดหน่อย

เป็นอาหารที่เริ่มจะหายไปแล้วครับ นานแล้วด้วย

มันหนีแปรงสีฟันด้วยอะดูด้วย

ทำไมรอบแรกก็เจอเมนูที่หวังหลินถนัด
ดังนั้นต้องมาดูกันว่าซินไปชิง
จะพิชิตความกลัวของตัวเองได้ยังไง นั่นสิ
เมนูปูสำหรับหวังหลินเป็นจุดเด่นของเธอ

เหมือนเอาไข่ไก่ไปกระทบหินเลย

โอ้ยขอโทษ อย่าปีนออกมาสิ
อ้ายมันปีนออกมาแล้วอะ

เอาล่ะพี่น้องครับขอโทษนะครับพี่น้อง

ถ้าเทียบกับคนเหนือฉันค่อนข้างได้เปรียบนะคะ

ฉันเจอปูเยอะกว่าพวกเขาแน่นอนเลยล่ะค่ะ

ซิไปชิง อ่า

คน เซี่ยงไฮ้ชอบทานปูที่มีรสเปรี้ยวๆหวานๆมากๆเลยอะ อ่า
ผมจะใส่น้ำส้มสายชูไม่ใส่ไข่แล้ว
ผมรีบตีไข่เร็วไปหน่อยอะ โอ๊ย
ใช่ มันอาจจะเร็วไป อย่ารีบร้อนตีตอนนี้
ผมนึ่งปูพอประมาณ แล้ว สวัสดีครับ สิน ไปชิงสวัสดี
ทำ ถึงขั้นตอนไหนแล้วอะฮะ ตอนเนี้ยเอาหวัดดีตอนนี้ผมนึ่ง ปูสุกแล้ว
เดี๋ยวจะเอามันออกมาแล้วเริ่มแกะเนื้อมันครับ

ปูนึ่งของคุณเนี่ยแน่ใจแล้วว่าสุกเนี่ย

ถ้างั้นหวังหลินก็บอกข้อมูลผิดๆให้ผมมาดิ หวังหลิน
หวังลิน ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะ
นาทีชัวร์กว่านะ อาจารย์แนะนำให้ผมแบบนั้นนะ

ฉันจะแกะดูสักตัวว่ามันสุกดีหรือยังนะคะ
เอาค่ะ นี่ จะไม่ใช้ฟันขบเพื่อแกะให้เราทานใช่ โอ้โห
นี่ค่ะ ได้แล้ว เอาไหมคะหวัง หลินผมจะบอกให้นะ
ถ้าแกะ แบบนี้เปลือกจะติดข้าง ในมันไม่หลุดออกมานะอ๋อค่ะเออหืม

หวังหลิน ผมอยากถามอะไรหน่อย คิดว่าซินไปชิงเป็นไงบ้างเนี่ย
ฝีมือการทำอาหารของซินไปชิงไม่ต่างจากฉันมากนัก
ส่วนอีกสองคนจางเลี่ยงและเย่อีเชียน
ฉันคิดว่าพวกเขาเก่งสุดๆไปเลยละค่ะ
หวังหลินมีกลยุทธ์ในการเลือกคู่ต่อสู้ของเธอมากๆเลยนะ
รู้ไหม สาวเซี่ยงไฮ้แผนสูงมาก
เวลาน่าจะพอประมาณแล้ว
ตอนนี้ผมกำลังแกะเนื้อปูพวกนี้ออก
ผมใช้มันปู ผมดันมือเข้าไปใต้มันปู
แล้วก็ค่อยๆดันเนื้อปูขึ้นมา
พอแกะเสร็จแล้วฉันก็กังวลว่ายังไม่พอยังไม่พอยังไม่พ

สตาร์เชฟทั้งสองผ่านไป สามสิบ นาทีแล้ว
พวกคุณต้องรีบทำปูหิมะให้เสร็จทันเวลาแล้วนะ

เอาแล้วนะ มาดูกัน
เป็นยังไงทำถึงขั้นตอนไหนแล้วเจอปัญหาอะไรบ้าง

เวลาไม่คอยท่ารีบๆเข้านะ

คุณกินของฉันหมดเลยอะโอ้เดี๋ยวสิ ไม่ทันแล้วอะ
นี่มันหมดแล้วนะสตีเว่นโอเคยังเหลืออีกนิด อร่อยครับอร่อยมาก เลยอะ ใช่ครับจริงๆครับ อร่อย มากครับโชคดี ครับ โอ้จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สู้ๆนะ สินไปชิง ไข่ขาวของคุณผมเห็นตีไว้นานแล้ว ใน ครับ อ่า
ซีซั่นแชมป์ก็ไม่ใช่คุณแน่

สิไปชิง เอาจานไหม จ้า

ต้องนึ่งอย่างน้อยห้าสิบวิ

โอ้ยว้ายร้อนร้อนร้อน

สิบ เก้า

ครับทั้งคู่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว
พวกเราจะลองชิมจานนั้นของพวกคุณ

ใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันรอบแรก
เรามาดูกันเลยครับ

ทีการแข่งตัวต่อตัวครั้งแรก มีอะไรที่รู้สึกว่ายากไหมครับ
พวกคุณคิดยังไงบ้างครับซินไปชิง
ในใจผมมันรู้สึกต่อต้าน คิดถึงขั้นยอมแพ้การแข่ง
สุดท้ายเป็นเพราะความฝันในการทำอาหารทำให้ผมยืนหยัดต่อไป

ฉันรู้สึกประหม่ามากๆค่ะ ฉันไม่เคยทำอาหารไปมือสั่นไปแบบนี้มาก่อนเลยละค่ะ

เอาละ เรามาดูหน้าตากันก่อนเลยดีกว่านะ
หวังหลิน ทำดีขึ้นเล็กน้อย ใส่ไข่ขาวได้เยอะมาก
ส่วนสินไปชิง ดูจากลักษณะ ไข่ขาวมันเป็นฟองเยอะเกินไปหน่อย
ดังนั้นครั้งที่สองที่คุณทำคุณใช้แรงเยอะเกินไปครับ
ทำให้ฟองไข่ขาวที่คุณตีพอเข้าเตานึ่งแล้วเจอความร้อน มันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อาหารหนึ่งเมนูไม่ใช่แค่หน้าตาดูดี สิ่งสำคัญคือรสชาติ
ผมคิดว่ายังมีโอกาสชนะอยู่นิดนึง นิดเดียว
หวังหลินสิไปชิง สวัสดีครับ

ลองชิมเนื้อปูของหวังหลินดูหน่อยนะ
อื้อหือดมดูมีกลิ่นฉุนๆของน้ำส้มสายชู
อืม อืม อื ขอฉันลองดมดู หน่อยนะ
แล้วก็มีเปลือกชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะอ่ามันไม่สะอาด
แย่แล้วแย่แล้ว โดนตัดคะแนนแน่ๆเลยล่ะ
นี่เป็นความผิดร้ายแรง ถ้าในร้านอาหารดาวเดียว
คุณเสิร์ฟอาหารจานนี้พอแขกทานแล้วเจอเปลือก
ผมว่าชื่อเสียงของร้านอาหารคงได้รับผลกระทบมาก
ตอนนั้นผมคิดว่าโอกาสผมน่ะมาแล้ว
ผมต้องชนะแน่ แค่คิดก็มันแย้ว
สินไปชิง ทีนี้ผมจะมาลองชิมปูของคุณดูบ้างนะ

สิไปชิง การปรุงรสเนี่ยก็ถือว่าผิดมากเลยที่ไม่ใส่ขิง ครับ
ผัดปูถ้าไม่ใส่ขิงมันก็ไม่ดับความคาวและรักษาความสด
ดังนั้นผมคิดว่ามีทั้งข้อดีและก็ข้อด้อย อืม
เราทำได้ ห้าสิบ ห้าสิบ ทั้งคู่พอๆกัน ไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
เอาละซินไปชิงหวังหลินในการแข่งครั้งนี้
แล้วผมจะไปยืนอยู่ระหว่างพวกคุณทั้งสอง
นั่นหมายความว่าเขาก็คือแชมป์ในการแข่งขันรอบนี้

เหงื่อออกมือแล้วอะขอผมเช็ดก่อนนะ
จะยังล้างมือไม่สะอาดเลยอะ
เอาละ สินไปชิงมือคุณไม่มีความอุ่นเลย

เย็นมากจริงๆอาจารย์ทั้งสอง
เอาล่ะครับ ใครจะเข้าสู่รอบอย่าโหด